สำหรับหนุ่มอ้นกรกฎหรือว่าที่เรารู้จักกันดีในชื่อของอ้นเดอะสตาร์นะคะ
ก่อนหน้านี้เคยออกมาประกาศผ่านสื่อว่าตัวเองเนี่ยได้ยอมควักเงินจากกระเป๋าตังค์ถึงหนึ่งล้านบาท
เพื่อฉีกสัญญากับทางต้นสังกัดเดิมนั่นก็คือเอ็กแซคนั่นเอง
เพื่อที่จะไปรับงานกับทางวิกหมอชิดเซ็นสัญญาเป็นเวลาห้าปีนะคะ
ล่าสุดนะคะทางคุณบอยทะกลเกียจก็ได้ออกมาชี้แจงปมสัญญาแล้วว่า
นักร้องหนุ่มได้มีการเข้ามาพูดคุยตามขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนสาเหตุเนี่ยคุณบอยมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของชื่อเสียงที่อาจจะไม่เปรี้ยงตามที่คาดเอาไว้
โดยผู้บริหารชื่อดังมองว่าการมอบโอกาสให้นักแสดงทุกคนมอบให้เท่าเทียมกัน
ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็น
สำหรับประเด็นฉีกสัญญาที่เกิดขึ้นเขามองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามปกติในวงการบันเทิงบ้านเราอยู่แล้วค่ะ

ถ้าเผื่อจะยกเลิกมันก็มีบทลงโทษนะครับมันก็มีกันไปครับก็ต้องทำตาม

ใครจะเกิดใครไม่เกิดเราก็ไม่ใช่เทวดาที่ไหน
ที่จะมาชี้นิ้วสั่งได้ว่าใครจะเกิดใครไม่เกิด

เป็นผมว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ